คนที่ชนบุรีกันไปหน่อยเขาเล่นน้ำกันแล้วนะคะ

ถูกต้องแล้วจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าจัดงานได้อลังการแบบนี้จะที่ไหน
ถ้าไม่ใช่สวนนงนุษย์พัทยา

เขาก็เตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกราน
คุณกัมพลตันสัจจาประธานสวนนงนุษย์พัทยาบอกว่า
เพื่อเป็นการสืบสารประเพณีไทยวันสงกรานต์ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้ค่ะ
ทางสวนนงนุชพัทยาจะจัดกิจกรรมเล่นสาดน้ำต้อนรับมหาสงกรานต์ขึ้น
งานนี้จะมีช้างมาร่วมเล่นสาดน้ำด้วยนะ
มีคณะนักท่องเที่ยวชาวจีน แปดร้อยห้าสิบ คนที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยก็มาร่วมงานนี้ด้วย

กันไปให้สนุกสนานก็เรียกว่าสร้างความสุขให้กับทั้งคนแล้วก็ช้างด้วย เล่นกันแบบนี้เลยนะ อืม
ส่วนประเพณีสงกรานต์เล่นน้ำของไทยเนี่ยนะคะก็เป็นประเพณีอันดีงามที่ทางสวนนงนุชพัทยาเนี่ยได้สืบสานกันมา
แล้วก็ปีนี้มันเหมือนกับว่าฟื้นตัวกลับมาอีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้สองสามปีไม่ได้จัดกันเลยไง

ดิฉันเคยไป ที่

เราก็ฉีดน้ำสาดน้ำช้างเล็ก

ปิด คือพอช้างมันเอางวงเนี่ยสูบน้ำแล้วพ่นใส่หน้าคุณเนี่ย

คือช้างเนี่ยมันจะเป็นสัตว์ที่คิดว่าตัวเองตัวเล็ก

เออ